ไฟไหม้โกดังเก็บสินค้าประเภทเปลือกมะพร้าว
แล้วก็กล่องโฟมหลังตลาดไทยจังหวัดปฐุมธานี
เจ้าหน้าที่ได้ระดมรถฉีดน้ำสกัดเพลิงกว่า ยี่สิบ คัน
ใช้เวลากว่า หนึ่ง ชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
โดยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากหลายพื้นที่จังหวัดปฐุมธานีกว่า ยี่สิบ คัน
ระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงที่ลุกไหม้โกดังเก็บสินค้าโชคบัญชาค้ามะพร้าว

บริเวณหลังตลาดไทยถนนเรียบคลองตำบลคลองหนึ่ง
อำเภอคลองหลวงท่ามกลางควันไฟที่พวยพุ่งปกคลุมทั่วพื้นที่
เจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะครับจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
แต่ยังคงมีกลุ่มควันบางส่วนซึ่งยังต้องทำการฉีดน้ำเป็นระยะ
จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่พบว่าต้นเพลิงมาจากโกดังเก็บเปลือกมะพร้าว
และสินค้าขายส่งประเภทถ้วยชามพลาสติกและกล่องโฟมซึ่งเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
จึงทำให้เพลิงลุกลามไปอย่างรวดเร็ว
เรื่องต้นมีอาคารพาณิชย์เสียหายไม่ต่ำกว่า สิบ คูหา
มีผู้บาดเจ็บ สาม คน คือประชาชนในพื้นที่ สอง คน
หลังพยายามวิ่งหนีออกมาจากจุดไฟไหม้
ส่วนอีกหนึ่งคนเป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว
ส่วนมูลค่าความเสียหายตำรวจจะเรียกผู้ประกอบการโกดังทั้งสองแห่งมาให้ปากคำ
ส่วนสาเหตุก็อยู่ระหว่างรอเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานเขตหนึ่ง
เข้าไปตรวจสอบเพื่อหาสาเหตุที่ชัดเจนอีกครั้งครับ